สำหรับพี่ไมค์พิรมพรคุณผู้ชมค่ะ
ต้องบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นต้นแบบของชาวนาตัวจริง

ล่าสุดขอวางไมค์หนึ่งวันค่ะ
คียวเหรอคะ เกี่ยวข้าว ใช่ไหม วางไมค์จากการร้องเพลง
แล้วมาจับเขียวเกี่ยวข้าวบนพื้นที่นาของตัวเอง
ด้วยการจัดโครงการผู้ว่าพาเกี่ยวข้าวอินซีวิถีพอเพียง
ร่วมกับชาวบ้านดอนแตงอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
พร้อมกับอธิบายและสาธิตวิธีการเกี่ยวข้าวที่ถูกต้องให้ได้เห็นกันแบบชัดเลยนะคะ
โดยนักร้องลูกทุ่งเผยว่าตั้งใจจัดงานนี้ขึ้นมา
เพื่อให้ลูกให้หลานคนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้ถึงความเหนื่อยยากลำบาก
และไม่ลืมอาชีพดั้งเดิมของบรรพบุรุษค่ะ
หล่อเลี้ยงชีวิตให้พวกเขาเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
การจุดประกายคือมาจากเรื่องของ แนวของ พ่อหลวงของเรา
เป็นต้นแบบให้กับคนในสังคมได้รับรู้ว่าจริงการทำเกษตรแบบปลอดสารแบบอินซี
ผมว่ามันทำให้สามารถสร้างมูลค่าให้กับผลผลิตที่เราทำได้
ลูกหลานทุกคนสามารถที่จะมาพัฒนาแล้วก็ทำได้อย่างมีความสุขแล้วก็ยั่งยืนด้วย
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสุขที่ยั่งยืนนะคะ
ซึ่งพี่ไมค์เองเนี่ยเขาก็เป็นตัวตั้งตัวตีนะในการเผยแพร่เรื่องราววิธีการเกี่ยวข้าว
สาธิตวิธีการเกี่ยวข้าวให้ได้ดูกันเลยด้วย